คะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องร้อนใจของชาวบ้าน
คือเขาเคยมีการทำประชาพิจารณ์กันไปแล้ว
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ยกมือคัดค้านเกี่ยวกับการก่อสร้างสถานีบริการรับจ้างบรรจุแก๊สหุงต้ม
ทีนี้พอชาวบ้านเขายกมือคัดค้านไปแล้วใช่ไหมแต่เอ๊ะ
ทำไมอยู่ดีมาก่อสร้างในพื้นที่ตรงนี้

ชาวบ้านเขาเลยไม่สบายใจร้องมาดังบอกว่าให้ไทยรัฐช่วยด้วยหน่อย

ชาวบ้านหัวโป่งหมู่ที่สามตำบลหนองอ้ออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีกว่าหนึ่งร้อยคน
ถือป้ายคัดค้านการก่อสร้างสถานีบริการรับจ้างบรรจุและจำหน่ายแก๊สหุงต้ม
พร้อมร่วมลงชื่อยื่นต่ออบต.หนองอ้อขอให้ผู้ประกอบการยุติการก่อสร้าง
หลังชาวบ้านยกมือค้านประชาพิจารณ์ไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
แต่ทำไมยังมีผู้รับเหมาเข้ามาดำเนินการก่อสร้างในพื้นที่อีก
นายอัธพันธ์สวัสดีรักษาผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ชาวบ้านต้องการให้สั่งระงับการก่อสร้าง
เนื่องจากการก่อสร้างในพื้นที่ท่ามกลางชุมชน
สร้างผลกระทบในระยะยาวกับชาวบ้านกว่าห้าร้อยคนได้
อีกทั้งยังกลัวเรื่องความปลอดภัย
เราก็ได้ประชาคมและประชาวิจารณ์ไปที่เรียบร้อยว่าเราคัดค้านนะครับเราคัดค้านแต่ณมาถึง
หวัดนี้มีเสาเข็มมาลง กลางที่
ก่อสร้างนะครับเราก็เลยต้องมาสอบมาถามกับองค์การบริหารส่วนตำบลอ้อว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ความกังวลของชาวบ้านที่ไม่อยากให้สร้างปั๊มแก๊สเลยเพราะอะไรคะ เพราะมันจะทำให้เกิดอันตรายนะครับ
กับชาวบ้านข้างเคียงและสองกลิ่นนะครับ
กลิ่นเนี่ยคือว่าเวลาบรรจุแก๊ส
เวลามันเข้ามามันฟี่มันฟี่ออกอย่างนี้

แล้ววันหนึ่งเป็นร้อยเป็นพันถังต่อวัน
นายประธานสงวนรัฐประหลัดอบตหนองอ้อเปิดเผยว่า
อำนาจหน้าที่ในการอนุญาตให้เปิดกิจการ

เป็นอำนาจหน้าที่ของพลังงานจังหวัด
ในส่วนของอบตหนองอ้อเป็นเพียงหน่วยงานท้องถิ่น
สามารถทำได้แค่การพิจารณาอนุญาต
ใช้พื้นที่และการเกาะสร้างเท่านั้น
อีกทั้งตามประกาศของสำนักงานโยธาธิการ

พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่สีม่วง
ซึ่งกำหนดให้เป็นที่ดินประเภทอุตสาหกรรมและคลังสินค้า ทีนี้กฎหมายก่อสร้างเนี่ยเขายื่นแบบมาถูกต้อง แอเรียตรงนั้นเป็นพื้นที่สีม่วง สามารถก่อสร้างตรงนี้ได้ ผมก็ต้องขออนุญาต ผมยื้อมา
จนพิพาททางบริษัทจะฟ้องร้องผมว่าละเว้นปฏิบัติหน้าที่ ขั้นสุดท้ายแล้ว ผมก็ต้องต้องต้องออกใบอนุญาตในการก่อสร้างเพราะว่าในกรณีนี้มันเป็นกฎหมายคนละส่วนแต่ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเขาทราบดีว่า จะต้องไปขอใบอนุญาตกรม
หลังจากที่ชาวบ้านได้รับฟังคำชี้แจงแล้ว
ร่วมกันลงชื่อพร้อมทำหนังสือคัดค้าน
เตรียมเดินทางไปยื่นต่อพลังงานจังหวัดราชบุรี
ให้พิจารณาสั่งให้ยุติการก่อสร้างต่อไปค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมแต่เรื่องนี้ต้องฟังความสองด้านนะ

ไทยรัฐก็พร้อมเปิดพื้นที่ให้ท่านชี้แจงเหมือนกันนะฮะ